มันมีความเคลื่อนไหวตามมาเยอะเลยนะคะจากกรณีคุณแม่ของคุณตังโมกับทนายเดชา
ที่ไปยื่นถอดเรื่องออกจากกรรมธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภานะคะ
เราได้ไปเห็นทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเขาโพสต์เอาไว้

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูโพสต์ว่า

แม่ ปลดเก้งเก่ง
ถ้าผมทำได้ก็อยากจะลองปลดแม่ดูบ้าง

แม่คนไหนก็ไม่รู้ พูดถึงใครก็ไม่รู้

เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
ทีนี้ค่ะคือเราได้เห็นโพสต์ของทนายตั้มนะคะ
แล้วก็ต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่า
อย่างคุณแม่แตงโมเคยโกรธทนายตั้มคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม

แต่ก็เพิ่งให้อภัยทนายตั้มไปในพิธีไว้อาลัย
ที่แบบให้อภัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรแบบนี้

ทนายตั้มก็เลยทิ้งท้ายเพิ่มเติมเอาไว้ในโพสต์
โพสต์เอาไว้ว่าถ้าแม่โกรธร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมไปง้อใหม่นะครับ

เลยโพสต์ต่อคงกลัวแม่โกรธ
ถ้าแม่กดร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมไปง้อใหม่นะครับ

คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ

เป็นอดีตคนรักของคุณแตงโมนะคะ
ได้มีการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยค่ะ

มหัศจรรย์สัตว์โลกกิ้งก่าเปลี่ยนสี
แฮชแท็กอย่าพาดพิงใครในคอมเมนต์
ทีนี้ชาวเน็ตก็เลยสงสัยว่าหมายถึงอะไร
ตกข่าวอะอธิบายหน่อยว่าสิ่งที่คุณแต๊งโพสต์

ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะพูดคุยกับคุณแต๊งนะคะ
คุณแต๊งบอกว่าคือ
ไม่สบายใจกับหลายอย่างในคดีของคุณตังโมนะคะ
ไม่สบายใจการกีดกัน

ทั้งทางคุณแม่และทนายเดชาที่ถอดถอนคดีของคุณแตงโม

คือโดยเฉพาะไม่สบายใจที่คุณแม่ไม่อยากให้ตำรวจไม่สบายใจ
การให้สัมภาษณ์ของทนายเดชา

เขาก็ไล่มาเลยว่าไม่สบายใจอะไรบ้างนะคะ
ก็ฝากถึงคุณแม่ของคุณแตงโมว่า
ทุกคนในสังคมรวมถึงคุณแต๊งเองเนี่ย
อยากจะเห็นการทำงานของตำรวจที่โปร่งใส
อยากจะให้คุณแม่มองมุมกว้าง

ไม่ใช่มองแค่มุมของตัวเอง
ตอนนี้คุณแม่แบบฟังคุณตำรวจ

คุณปอคุณโรเบิร์ตสุภาพ

แต่คนในสังคมไม่คิดแบบนั้นนะ
เพื่อที่จะแบบและน้องแตงโมเขา

ของทุกคนในประเทศ แคร์ความรู้สึกของแฟนคลับนะครับ ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของแม่เพียงคนเดียว อ่าไม่รู้วันนี้แม่
จะเป็นยังไงบ้างนะ ดูข่าวอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่าบังเอิญผมก็ไปเห็น ติ๊กต็อก มา ไม่รู้คลิป ค่ะ ค่ะ
นี้หลายวันแล้วหรือยังนะคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชมนะฮะคุณแม่เนี่ยไปอุดหนุนกระเป๋าอ่าเป็นกระเป๋าแบบลักษณะในเพจที่เขาเป็นเพจของทนายเดชากิติ

เพจทนายคลายทุกข์เดี๋ยวไปดูหน่อยนะฮะ กระเป๋าสองใบนี้น่ารักดีไหมคะ อัน นี้มามาจาก ภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นกระเป๋าบรรจุนะคะ เอา มาตกแต่งเองค่ะน่ารัก ดี แม่ว่าทันสมัยดีด้วย สวย ถือไป งานหรือไปเที่ยวหรือไปช้อปปิ้งอะไรได้หมดเลย มีคุณภาพดูแข็งแรกระเป๋าอะไรคะคุณแม่กระเป๋าประจูดเอามาตกแต่งเอง ใช่ไหมคะใช่ ค่ะ ถือไป งานไหน ก็ได้ โอ้ งด้วย แน่น หนาชอบไหมคะคุณแม่ชอบไหม
บอกว่าคุณแม่น้องแตงโมมาอุดหนุนของที่ละลึก

คุณแม่ก็มาซื้อกระเป๋านะครับ

เป็นกระเป๋ากระจูดสองใบนะครับ
คุณแม่บอกว่าซื้อมาแล้วหนึ่งใบนี่นะ
ก็เหมือนกับช่วยเขารีวงรีวิวด้วย
โพสต์ภาพคู่กับคุณแม่ด้วยแล้วก็กระเป๋าด้วยนะครับ

อุดหนุนกระเป๋ากระจูดของคุณแม่

มีชาวเน็ตไปแสดงความเห็นกันเยอะแยะนะครับ
บางคนก็บอกให้อภัยคุณแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
บางคนก็บอกว่าเออทำไมช่วงนี้
มีเวลงเวลามาซื้อของซื้อกระเป๋า

เขาก็อาจจะต้องหาเวลาไปซื้อข้าวซื้อของบ้างหรือยังไร
นี่นะฮะเอาเป็นว่าเลยเอามาฝากกันบรรยากาศตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ